ขโมยขโจรเยอะค่ะคุณมิจฉาชีพก็เยอะ
ไม่ได้มาขโมยนะแต่มาหลอกลวง
ทำไมถึงทำกับฉันได้
อะคุณตาคุณตาเบิ่งเอียงอยู่นะ
อืมคุณตาเฮ็ดอีหยังอยู่จ๊ะ

ก็นั่งดูสมุนไพรนี่แหละร้อน
แล้วสมุนไพรที่คุณตาดูมันเป็นยังไง
ยังบ่ได้พะนะวัน
เฮ้ยทำไมคุณตาทำหน้างงแบบนี้
คือมันมันยังไงน้องใบตอง

คือที่ต้องถามคุณตาเนี่ยว่าเอ๊ะคุณตาเฮ็ดยังอยู่
นั่งดูสมุนไพรนี่มันของจริงหรือเปล่าหรอกคุณตา
เพราะว่าทีมข่าวของเราไปสืบทราบมา
ว่าแถวอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ตอนนี้มีมิจฉาชีพออกอารวาสหนักมาก
แล้วมิจฉาชีพแบบไหนประเภทไหนก็ไม่รู้
เป็นประเภทที่มาหลอกขายสมุนไพรอะคุณ
คุณตาหยิบดมหมุนดู
มาหลอกขายสมุนไพรจำพวกรากไม้สมุนไพร
ที่คุณตากำลังจับดูแล้วเพ่งดูว่า ใช่ไหมเนอะ
อ้าวคุณค่ะไปฟังเสียงกันดูดีกว่าว่าคืออะไร
จักบาทนี่หมดกันนี่ พันหนึ่งอะไรนะ พันหา เอามันพอยังกระเสียจะพันพนาวันเนาะ โอ้ยหูจักเห็นน้ำนี่เห็นก็สิจับข้อหันเอาอยู่ มันน่าสิเฮ็ด อืมแล้วแล้วแล้วแล้วแล้วคุณตาโดนแล้ว

ตอนแรกบอกพันห้าสุดท้ายซื้อมาหนึ่งพันบาท
คุณตาแกคงแค้นน่าดูเนอะ
นี่ หนึ่งพันอะได้มาแบบนี้ ก็นั่นดิ
มันไม่ใช่ไม้สมุนไพรนี่มันเศษไม้ธรรมดา
ใช่ค่ะเราก็เลยถามคุณตาไปว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง

คุณตาเล่าให้ฟังมาว่าวันก่อนนี้นะคะ

ออกมาตระเวนขายรากไม้สมุนไพร

เนี่ยเหมือนตัดมาจากต้นไม้เลยอะ

แกก็แข้งขาไม่ค่อยดีเนาะ

มิจฉาชีพมาขายแล้วก็หลงเชื่อ

พอซื้อเสร็จมิจฉาชีพก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์

เรียกได้ว่ากินน้ำกินท่ากันไม่ทันเลย

ก็เลยลองมาเปิดถุงดู

ทั้งหมดในถุงที่ห่อกระดาษหนัง
สือพิมพ์มาเนี่ยนะมันไม่มีกลิ่นสมุนไพรเลยไหม
แต่นิดเดียว ใช่ค่ะก็เลยโทรกลับ อ้าวตาโดนหลอกเลยอะ
เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้โทรกลับไปถาม

ไม่รู้จักกับมิจฉาชีพคนนั้นเลย

ชัดแน่นอนแล้วว่าคุณตานี่โดนหลอกนะคะ
คุณตาแกก็ฝากเตือนมานะคุณผู้ชม

คนเท่าคนแก่ที่อยู่บ้านเพียงลำพังแบบนี้ระวังว่าจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีหลายข่าวออกมาแล้วมาหลอกขายข้าวสารเอ่ยอะไรเอ่ยแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
นี่มาหลอกขายบอกว่าเป็นห่อสมุนไพรพอเปิดออกมาเอ้ยไม่ใช่สมุนไพรอะไรหรอก
เศษไม้นี่แหละคุณโอ้โหทำไมถึงทำกับตาได้
หลอกคนแก่เขาเนอะคุณอย่าไปทำแบบนี้นะคะ
คนคิดจะหลอกลวงกันนะคะผู้สูงอายุเนี่ยเขาก็ลำบากมากพออยู่แล้ว